ตลาดไทยรัฐคนเดินเยอะเยอะแต่ช่วงนี้สองสัปดาห์ขอปิดก่อนนะแม่ค้าพ่อค้าแล้วก็ลูกค้าทั้งหลายขอฉีดทำความสะอาดพ่นพื้นที่กันไปหน่อย
เป็นเจ้าของตลาดก็ต้องดูแลนี่แหละค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องของอากาศที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงกันหน่อยนะคะ
ช่วงสัปดาห์นี้ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ฝนเบาแดดร้อนอบอ้าวจริงล่ะค่ะคุณผู้ชม
มีสาเหตุจากอะไรบ้างเนี่ยเราเปิดดูข้อมูลกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ณตอนนี้นะคะประเทศไทยนะคะก็จะโดยรวมแล้วค่ะตอนกลางของประเทศคือภาคกลางภาคอีสาน
แถบตอนกลางของประเทศเลยเนี่ยคุณผู้ชมร้อนเลยทีเดียวแต่จะมีฝนของภาคใต้นะคะ
ทั้งบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยด้วยเช่นเดียวกันแต่ขณะเดียวกันค่ะต้องเตรียมพร้อมรับมือ
ทิศทางลมและร่องมรสุมเนี่ยจะอยู่แถวแถวทางทะเลแปซิฟิกหรือว่าเกาะไหหลำนะคะซึ่งคาดว่าช่วงวันที่ห้า หก เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย
ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่งส่วนตอนนี้นะคะเรื่องของฝนก็ถือว่าตกตอนล่างของประเทศเท่านั้น
ส่วนตอนกลางวันเนี่ยนะคะแดดจะร้อนโดยเฉพาะแถบตอนกลางเห็นไหมคะภาคกลางขึ้นไปทางภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยร้อนจัดร้อนจีกันเลยก็ถือว่าเป็นโอกาสละค่ะที่จะได้ขุดร่องระบายน้ำหรือว่าขุดสระกักเก็บน้ำ
รวมไปถึงทำการเกษตรต่างกันด้วยนะคะส่วนฝนค่ะโมเดลนี้แสดงให้เห็นว่ามีฝนตกช่วงเวลาใดบ้าง
ก็เห็นชัดเจนนะคะว่าพื้นที่ตอนกลางเนี่ยไม่มีฝนไม่มีสีฟ้าปกคลุมแปลว่าโปร่งโล่งสบายดีอากาศเปิดดีค่ะ
แต่ภาคใต้ยังคงต้องระมัดระวังนะคะเรื่องฝนตกทั้งภาครวมถึงทั้งอ่าวไทยอันดามันแล้วก็ภาคตะวันออก
จะมีภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางอุตรดิตถ์เล็กน้อย
ส่วนคลื่นฝั่งอันดามันยังคงสูงนะคะ สองถึงสี่ เมตรฝั่งอ่าวไทยถือว่าคลื่นสงบทะเลเรียบนะคะ
ชาวเรือฝั่งอันดามันงดเดินเรือในระยะนี้กันด้วยค่ะในพูดถึงภาคใต้แล้วเราไปดูที่จังหวัดพังงากันหน่อย
ชาวประมงนี่นะคะเขาออกเก็บหอยค่ะคุณผู้ชมหอยอะไรไปดูกันหน่อยตามกันไปเลยค่ะ
ช่วงหน้ามรสุมคลื่นแรงแบบนี้ชาวบ้านในพื้นที่เกาะคอเขาจังหวัดพังงาและพื้นที่ใกล้เคียง
บอกว่าเดี๋ยวต้องรอจังหวะน้ำลงนะพอน้ำลงแล้วจะไปทำอะไร
ไปเก็บหอยหลักไก่และหอยแครงที่ชายหาดซอยตกปลาค่ะซึ่งช่วงนี้หอยทั้งสองชนิดจะถูกคลื่นซัดมาบริเวณชายหาด
ชาวบ้านแห่ไปเก็บคึกคักเลยนะคะแต่ละคนเนี่ยได้เป็นกิโลกิโลเลยค่ะ
แล้วก็จะเลือกเฉพาะตัวโตเท่านั้นเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยก็จะปล่อยให้มันเติบโตตามธรรมชาติ
หอยหลักไก่เนี่ยนะคะสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ
หรือว่าจะเอาไปต้มไปแกงไปผัดแบบนี้ได้เลย
บางคนบอกขอไปขายแล้วกันได้ราคาดีอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัม
สามสิบถึงสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะก็เป็นการเสริมรายได้ให้กับครอบครัว
แม่เห็นอย่างนี้แล้ว จะต้องจัดแล้วนะคะเมนูหอยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานอย่างนครราชศรีมาก่อนหน้านี้
ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันนะคะทำให้ข้าวของเกษตรกรได้รับน้ำฝนชุ่มฉ่ำ
เกิดเป็นน้ำท่วมขังข้าวคือเกิดมาตกมาเยอะเกินไปอะค่ะ
ต้นกล้าเริ่มเหี่ยวเฉานะคะเริ่มเหี่ยวเฉาแต่ว่าพอได้ฝนแบบนี้ก็
เจริญเติบโตฟื้นตัวได้ดีเป็นต้นกล้าเขียวขจีก่อนหน้านี้
ชาวบ้านกุมขมับเลยค่ะโอ้โหถ้าแรงแบบนี้ร้อนแบบนี้
ไม่มีน้ำมาเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนกันเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงพักนะคะอย่างที่บอกไปถ้าหาก
ว่าช่วงไหนแดดเนี่ยเราก็ทำบ่อกักเก็บน้ำเอาไว้
ฝนเทลงมาเราก็จะได้มีน้ำเอาไว้ใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรนะคะ
ส่วนใครมีพื้นที่หลังบ้านหรือระเบียงอยากจะปลูกผักสวนครูเอาไว้ใช้
ก็เป็นไอเดียที่ดีเพราะถ้าตลาดปิดแบบนี้
ฉันเชื่อว่าต้องเดือดร้อนแน่แน่เลยตอนนี้ขอไปช่วยดูแลความเรียบร้อยของตลาดก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเปิดตลาดใหม่ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนนะคะ